อเล็กบอลไทยแลนดลีกเมื่อวานที่ผ่านมานะครับไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยครับ
เป็นการแข่งขันแบบ New Normal นะครับ เหมือนที่ฟุตบอลทำเหมือนกันที่อาคารนิมิบุตรครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยแล้วก็มีตัวทีมชาติอย่างออนอุมามาริกาเป็นแกนหลักเบียดเอาชนะ
อีกหนึ่งผู้สอนทีมชาติเหมือนกันครับนำทัพโดยตัวเก่งทีมชาติทั้งปลื้มจิตอัชราพรนะครับ
สู้กันสนุกเลย ห้า เซต สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นทีมโค้ชด่วนไดมอนด์ฟู้ดชนะ สามสอง ครับ
แม้จะแพ้แต่ว่ายังนำจ่าฝูงต่อด้วยผลงานชนะสามแพ้หนึ่งมีสิบคะแนนครับ
ไปดูจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับสนามที่หนึ่งที่เวโรโดรมหัวหมาก
รุ่นทั่วไปชายหนึ่งกิโลเมตรแชมป์เป็นของสิบเอกจตุรงค์นิวันติจากกองทัพบกครับ
นาที เจ็ดจุดแปดเก้าสี่ วินาทีก็คว้าแชมป์ไปครอง ส่วนสแครชนะ
เฟรมพระรามสามปั่นเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
สำหรับการแข่งขันวันสุดท้ายก็เริ่มแข่งขันในเวลาแปดนาฬิกาครับ